งั้นไปปักหมุดกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่เลยปึ้งขึ้นมาแล้ว
เอาล่ะไปวัดทำบุญแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเดือนหน้ากรกฎาคมก็จะเป็นเทศกาลวันเข้าพรรษา
เชิญชวนกันไปหล่อเทียนพรรษาหน่อยนะคะ

หล่อเทียนเป็นรูปนักศัตว์สิบสองราศีด้วย
เกิดราศีไหนก็อย่าลืมไปหล่อเทียนพรรษากันนะคะ นี่แหละน่ารักไหมคุณเป็นเทียนขนาดเล็กๆนะคะหล่อเป็นรูปสัญลักษณ์ปีนักษัตริย์สิบสองราศีหน้าตาน่ารักเหล่านี้แหละค่ะทางวัดโพธา
เขตเทศบาลนครสุราธานีเขาก็เกิดไอเดียจัดทำขึ้น

ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมหล่อต้นเทียนพรรษากันมากขึ้นนั่นเอง

พอละลายเสร็จแล้วก็ไปเทใส่แม่พิมพ์รูปปีนักศัตริย์สิบสองราศีต่างๆนะคะ
นี่คือต้มก่อนให้ละลายหยอดเทลงไปในพิมพ์แบบนี้นะคะจากนั้นเทเสร็จแล้วนะนำไปแช่น้ำ
ให้เทียนเนี่ยมันแข็งตัว ก่อนที่จะค่อยแกะออกมาจากพิมพ์นะคะแล้วก็นำมาตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ตามภาพที่เห็นกันไปนะคะถ้าเกิดว่า เราจะพูดถึงว่าถ้าเกิดวันหล่อต้นเทียนพรรษาในเดือนกรกฎาคมนี้
ทางวัดเนี่ยเขาก็จะเตรียมเบ้าหล่อเทียนแบบนี้ แบบมีรูปนักศัตริย์สิบสองราศีให้ได้เลือกกันแบบนี้
มาตั้งไว้บริการให้กับพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะ
โดยจะมีการเลือกเทียนที่เป็นรูปปีนักศัตริย์ของตัวเอง

เขาจะมีเบ้าเทียน แล้วก็เอานักษัตริย์เนี้ยใส่ในหม้อหม้อต้ม
แล้วก็น้ำเทียนก็จะไหลลงไปในเบ้าโดยที่เรา ไม่ต้องให้ตัก น้ำเทียนลงไปในเบ้า
พอปีเกิดของเขา อ่าเขาก็คนไหนเกิดปีอะไรเราก็ใส่ของของตัวเองประจำปีเกิดของตัวเองลงไป
ลูกหลานอะไรก็คนไหนมาไม่ได้แล้วก็ทำเผื่อเขาได้
ไอเดียแบบนี้ผม เชื่อว่าเด็กๆน้องๆหนูๆน่าจะชอบ ไปที่วัดแล้วเนี่ย ค่ะ อืม
โอ้โหได้เจอเทียนที่มันเป็นเหมือนรูปการ์ตูนอะจากอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้
แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปกับเราด้วยอยากจะทำบุญเผื่อกันเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
เพียงแค่หยอดต้นเทียนเนี่ยนะคะหยอดน้ำเทียนลงไปในแม่พิมพ์ที่เป็นปีนักศัตริย์ของเขา
อย่างคุณชนะอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ได้ไปด้วยคุณผู้ชมจะทำบุญเผื่อก็ได้
ด้วยการแบบเออหล่อเทียนลงไปนี่ดิฉันพูดจริงจังนะคุณ
ทำบุญเผื่อมาให้ผมนั่นแหละฮะ คือเขามีความเชื่อไง

ทำให้ชีวิตเรามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคล
เจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ต่าง
เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำบงทำบุญก็ทำด้วยใจนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ